คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ

เพราะว่าลูกทำร้ายผู้เป็นพ่อเลือดตกยางออกเลยล่ะครับ
จะบอกว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็คือมาจากเหล้านั่นแหละ
ลูกเนี่ยติดเหล้าอย่างหนักเลยติดงอมแงมเลยนะคะ
เป็นลักษณะคือพิสุราเรื้อรัง

ตอนแรกเนี่ยจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้กะว่าจะฆ่าตัวตายคืออยากตายตัวลูกนะ
หลังจากนั้นค่ะตกลงมาจากกิ่งไม้ค่ะ
พอตกลงมาปุ๊บไปคว้าจอบอะค่ะ
จอบสับหัวพ่อพ่อนอนอยู่ที่เปรย์ตรงนี้

อยู่ลูกคว้าจอบมาสับหัวเลยนะฮะ
กลายเป็นว่าพ่อบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลถนนหัก

คืออย่างนี้คุณผู้ชมคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
คนที่เป็นคนก่อเหตุทำร้ายพ่อแท้ของตัวเองเนี่ย
ลูกคนนี้ชื่อว่านายสามารถหรือว่านายหอยอายุสามสิบเก้าปี
จอบสับเข้าที่บริเวณศีรษะของพ่อ
พ่อคือนายชาลีอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ขณะที่ตัวพ่อนอนเล่นอยู่ที่เปรย์ข้างบ้าน

แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
คือมีทางญาติแล้วก็ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
ตะโกนบอกให้นายสามารถหยุดค่ะ
สุดท้ายช่วยพ่อสำเร็จนะคะ
นำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลนางรองค่ะ
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ

ชาวบ้านเล่าต่อบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุ
ก่อนที่นายสามารถจะใช้จอบสับศีรษะพ่อตัวเองเนี่ยนะ
ตัวนายสามารถ ตะโกน ลั่น เลยคล้ายคนเสียสติแล้ว ไอ้ ตกลง
บอกว่าฆ่าฉันหน่อยฆ่าฉันหน่อย
จากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้หลังบ้าน
ก่อนที่จะใช้เชือกผูกกับกิ่งไม้

แต่กิ่งไม้มันเกิดหักลงมาค่ะ
ทำให้นายสามารถร่วงลงมาร่างกระแทกพื้นนะคะ

จากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
จู่นายสามารถเหมือนสติแตก

เราไปถามป้าของนายสามารถคนก่อเหตุ
ชื่อว่าคุณป้าชิ้นนกเอี่ยงอายุหกสิบแปดปี
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะ

พ่อลูกคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันสองคน
ตัวลูกเนี่ยชอบดื่มเหล้าเวลาดื่มเหล้าแล้วเมา
เมามีปากเสียงทะเลาะกับพ่อเป็นประจำเลย
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเมาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แต่นายสามารถก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายพ่อนะคะ
ป้าชิ้นเล่าต่อบอกว่าแม้ว่าป้าชิ้นเนี่ยจะเป็นญาติ
แต่ก็รู้สึกหวาดกลัวเพราะว่าเวลาเมาเนี่ย
นายสามารถจะเหมือนคนที่ไม่มีสติ
ใช่ฮะแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องก็ไม่กล้าจะเข้าใกล้นะฮะ
ยิ่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้อีก
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงจริงที่นายสามารถทุบตีพ่อตัวเอง
คือชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงของคุณตาร้องด้วยความเจ็บปวดเลย
แล้วก็ชาวบ้านรีบเข้าไปห้ามดีที่ห้ามทัน
ถ้าห้ามไม่ทันนะลูกชายคนนี้มันกำลังจะเอาจอบทุบหัวพ่ออีก
ถ้าทุบเข้าไปอีกสักครั้งหนึ่งพ่ออาจจะตายได้ด้วยซ้ำ
จะกลายเป็นเหตุการณ์ปิตุฆาตไปนะคะ
ชาวบ้านไปแยกย้ายแล้วก็ไปห้าม
แล้วก็หามคุณตาส่งโรงพยาบาลทันที

ไม่ใช่เฉพาะญาติของนายสามารถเท่านั้น
ตอนนี้ที่หวาดกลัวนายสามารถนะคะครับ สองแผลไหม
ชาวบ้านเขาก็กลัวค่ะตอนนี้ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่
นำตัวนายสามารถคนนี้ซึ่งติดเหล้างอมแงมเรื้อรังแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะคุณตาชาลีนะคะพ่อของนายสามารถ
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะหลังจากที่อาการดีขึ้น
คือก่อนหน้านี้คุณตาชาลีบอกว่าจะแจ้งความเอา
เรื่องให้ถึงที่สุดแม้ว่าจะเป็นลูกตัวเองก็ตามแต่จนถึงตอนนี้คุณตายังไม่ได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับลูกชายนะคะส่วนตัวลูกชายยังคงป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวหมู่บ้านก็เลยทำให้ญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านตอนนี้
หวาดกลัวระแวงกันไปหมดนะคะอยู่กันแบบไม่ผาสุก
ทีนี้ตำรวจบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยมันเป็นระบบกล่าวหา

เจ้าทุกข์ต้องไปแจ้งความจึงจะสามารถดำเนินคดีได้
แต่ ตำรวจจู่จะไปดำเนินคดีอย่างนี้ไม่ได้

ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าก็สามารถที่จะแจ้งความได้เลย

แต่คุณตาอาการดีขึ้นก็เราก็อุ่นใจแล้วนะ